ส่วนการเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับของสื่อมวลชนเรามีโอกาสได้
ซึ่งก็มีเรื่องราวดีก็คือมหัศจรรย์เลข๑๘

เปลี่ยนที่จะใส่หมายเลขเก้าหมายเลขสิบซึ่งเป็นหมายเลขจอมทัพ
หมายเลขเจ็ด บอกว่าตอนนี้อยากใส่หมายเลขสิบแปดกันอืม
เป็นฮีโร่ไง ใช่เป็นฮีโร่คนใหม่ไปแล้ว
ไม่ต้องอิงเลขที่เดิมเคยอิงแล้ว
ใช่อันนี้เป็นเลขที่หลายคนไม่เคยสนใจนะครับ

เพราะว่าหมายเลขนี้เป็นหมายเลขมงคลกับชีวิตเขา

วันนี้มีเรื่องราวหมายเลข สิบแป
หมายเลขมหัศจรรย์ของชนาธิปสรงกระสินธ์ครับ
แม่ผมตายในวันที่สิบแปดเหมือนกันเออ

วันที่สิบแปดแล้วเจแล้วแล้วเจมามาอยู่เมืองทองก็สิบแปดเดือน นะ
ตอนนั้นที่ที่มานี่ก็มาในสัญญาปีครึ่งก็สิบแปดเดือน เรื่องราวความเชื่อของคร
มีความเชื่อที่น่าประหลาดใจว่า

จากคุณปู่คุณย่าของเจชนะทิพย์

ในวันที่ สิบแปด สู่หมายเลขหลังเสื้อฟุตบอลของเจ

และการค้าแข้งในเจลีกประเทศญี่ปุ่นในขณะนี้
ติดทีมชาติเขาดวงดีเล่นดีแบบเชื่อในสิ่งเบอร์สิบแปดมัน
มันก็ดีหมดทุกอย่างตั้งแต่ตั้งแต่เขาใช้ เบอร์สิบแปดนะครับบ้าน
เป็นเป็นมันเมื่อก่อนเขาจะเช่าให้ฝรั่งอยู่นักเตะ
ฝรั่งก็คือกิลเบิร์ตคอมสันอยู่
มันก็มันจะวนเวียนอย่างเงี้ยแปดหนึ่งทับแปดหนึ่งใช่ไหม นะ
แล้วผมก็เลยที่บ้านทุกวันนี้
สองสี่เก้าทับแปดหนึ่ง ใหม่ก็สิบแปดทับสิบแปด
เพราะที่ใหม่ก็เลยขอบ้านเลขที่เขาเลยสิบแปดทับ
แปด แล้วรถรถก็ใช้ให้เจเขาขออธิบดีกรมขนส่ง
นั่นคือโชคชะตาฟ้าลิขิตที่ทำให้เจชนาธิปสรงกระสินธ์มาพบรักกับเสื้อหมายเลข สิบแปด
และนั่นคือจุดเริ่มต้นของนักเตะไทยที่เก่งที่สุดในยุคนี้
และกำลังตามหาความสำเร็จที่เป็นรอยเท้าของตัวเองบนเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพ
พ่อผมชอบเบอร์สิบมากเลยเพราะว่าพ่อผมชอบมาแล้ว
จริงผมก็ชอบเบอร์สิบแต่ก็คือด้วยชีวิตเรามันเป็นจังหวะที่ต้องเลือกเบอร์สิบแปดพอดี
พอขึ้นมาชุดใหญ่เนี่ยเขามีเบอร์ให้เลือกมีเบอร์สิบเอ็ด สิบสี่แล้วก็สิบแปด
ผมก็เลือกเบอร์สิบแปดดีกว่าเพราะว่าผมว่าความหมายมันดีมากดีที่สุดแล้ว
เพราะว่ามันรวมกันเป็นเก้าแปลว่าสำหรับผมแปลว่าก้าวหน้าเสมออะไรอย่างนี้
แล้วก็เลือกที่จะใส่มาตลอด
แต่สุดท้ายความเชื่อโชคชะตาอาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง
เพราะคำสอนของพ่อที่ส่งไปถึงเจ
สิ่งสำคัญที่สุดคือการฝึกฝนฝึกซ้อมพัฒนา

นั่นคือเส้นทางสู่ความเป็นยอดนักเตะ
ที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต
อย่าทำเป็นคนที่ว่าเก่งแล้วไม่รับอะไร
ก็เหมือนพูดง่ายเหมือนกับอย่าทำเป็นน้ำเต็มแก้ว
แล้วก็พยายามให้บอกเขาว่าเจให้ถือศีล

ผมบอกผมผมจะสอนลูกเขาลูกทุกคนทั้งทั้งบ้าน
ผมผมจะบอกเจ แล้วเจก็ผมจะบอกเสมอ
ในเมื่อในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
เราอย่าไปคุยเขาว่าเราเคยทำมาแล้วเราเราเก่ง เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน